คุณผู้ชมครับน่าเห็นใจพ่อของคุณหมอท่านนี้จริง
เดี๋ยวจะดูภาพอีกมุมหนึ่งจะชัดเจนนะนะฮะเนี่ยครับดูอุบัติเหตุชนรถชนกันก่อน
รถพยาบาลมาทางตรงนะฮะอีกคันหนึ่งรถกระบะจะเลี้ยวนะครับ
ชนกันก็ตกขอบทางไปทั้งสองคันหลังเกิดเหตุมีคุณหมอท่านนี้ฮะ
นี่คุณผู้ชมดูอันนี้ก่อนคุณพระพรดูอันนี้ก่อนนี่จอดรถ
คือรัศมีการถลายมันมาตรงนั้นพอดีเลยมันพุ่งตรงมาตรงนี้พอดีเลย
คือเห็นแล้วไม่รู้จะบอกว่ายังไงดีต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งฮะ
นี่ครับคุณหมอส่งคลิปนี้มานะครับให้ไทยรัฐทีวีแล้วก็เล่าบอกว่า
คุณพ่อเนี่ยขับรถกระบะมาจอดใกล้แยกนี้เขาเรียกแยกวัดใจ
และอีกไม่กี่วินาทีรถกระบะกับรถพยาบาลที่ชนกันนะครับ
คุณพ่อเสียชีวิตฮะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับคุณหมอนะครับ
ซึ่งเป็นลูกสาวของนายประเสริฐพุ่มฉลาวท่อนอายุหกสิบปี
ผู้เสียชีวิตนะครับเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
บริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งในตัวเมืองราชบุรี
หลังเกิดเหตุเข้าไปพูดคุยกับคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะครับ
ที่สพเมืองราชบุรีแล้วพบว่ารถกระบะเนี่ยเป็นรถของผู้ใหญ่บ้าน
แต่คนขับเนี่ยเป็นวัยรุ่นอายุแค่สิบหกปีเท่านั้นนะฮะ
ส่วนรถพยาบาลพบว่าไม่มีผู้ป่วยมีแต่เจ้าหน้าที่ขับรถ
แล้วก็พยาบาลเท่านั้นขณะเกิดเหตุก็ไม่ได้เปิดไซเลน
ตั้งข้อสงสัยว่าในรถไม่มีผู้ป่วยทำไมต้องขับเร็วล่ะนะฮะ
ส่วนฝั่งของรถกระบะแล้วทำไมถึงปล่อยให้วัยรุ่นอายุแค่สิบหกปี
ยังไม่มีใบขับขี่มาขับรถล่ะนะครับ
ยังไม่มีการตกลงกับคู่กรณีใดทั้งสิ้น
เกี่ยวกับความรับผิดชอบและการเยียวยานะครับ
เดี๋ยวรอให้ตำรวจสรุปสำนวนคดีก่อนครับ
เวลาผ่านแยกเนี่ยไม่ได้มีการชะลอความเร็วอะค่ะแล้วก็รถกระบะเนี่ยค่ะก็คือไม่ได้มีใบปัดน้ำฝนแล้วก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเขาก็เหมือนเลี้ยวเลี้ยวตัดหน้ามาอย่างเงี้ยค่ะ

มาทราบทีหลังว่าเด็กที่ขับรถเนี่ยค่ะอายุสิบหกปีค่ะ
โดยรถที่ใช้เนี่ยเป็นรถของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
หลังจากนั้นรถแอมบูแลนซ์เนี่ยค่ะก็สไลด์ไปชนกับรถกระบะคุณพ่อ
แล้วหลังจากรถชนรถกระบะคุณพ่อเสร็จรถแอมบูแลนซ์เนี่ยค่ะ
ตู้ เอ ที เอ็ม อะค่ะคุณพ่อก็เหมือนเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุทันทีเลยอะค่ะ
ครับส่วนการจัดงานศพนะครับคู่กรณีฝั่งโรงพยาบาลนะครับ
ก็มีนะฮะ คนขับรถเนี่ยเอา พวงหลีดมาเคารพศพคุณพ่อของเธอ
ส่วนฝั่งรถกระบะก็น้องสาวของผู้ใหญ่บ้านก็มาร่วมงานศพด้วยนะครับ
ศพของคุณพ่อของคุณหมอนะฮะจะทำพิธีชาปนกิจ
ทำพิธีชาปนกิจไปแล้วนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ครอบครัวก็ไปเก็บอัฐิเป็นที่เรียบร้อย
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอีกครั้งหนึ่งครับ